ชัยภูมิหวาดภาวะกันทั้งหมู่บ้านค่ะ
แม่ม่ายออกอารวาสหรือเปล่า
เพราะว่าเสียชีวิตเก้าศพในช่วงเวลาเพียงแค่สองเดือน
บ้างก็ประสบอุบัติเหตุบ้างก็หลับแล้วก็ตายไปเลย

หมู่สิบเอ็ดบ้านนาเจริญตำบลบ้านเจียง
อำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชายภูมิค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าช่วยมาตรวจสอบหน่อยเถอะ
ไม่แน่ใจว่าใช่ผีแม่ม่ายอารวาสหรือเปล่า

จนเขาต้องแขวนเสื้อสีแดงผ้าสีแดงอะไรเอาไว้นะคะ
เพื่อเป็นการแก้เคล็ดตามความเชื่อ
ชาวบ้านบอกว่าคนในหมู่บ้านหลายคนเชื่อเรื่องอาถรรพ์ผีแม่ม่าย

ส่วนใหญ่คนที่เสียชีวิตจะเป็นชายวัยกลางคน
และเสียชีวิตไล่เลี่ยกัน
พอเอาผ้าแดงเสื้อแดงมาแขวนไว้หน้าบ้าน

ส่วนนายพิชิตยุขจรนะครับ
เล่าบอกว่าคนในหมู่บ้านเสียชีวิตเนี่ยมาจากอุบัติเหตุบ้าง
ไหลตายบ้างคือหลับแล้วตายไป

บางครอบครัวก็เอาแหมาแขวนไว้นะ

แหคือพญาพันตา

หลังจากนั้นก็ใช้วิธีนี้แก้เคล็ดมาตลอด

หลวงพ่อเร็งวราสโพนะครับ
ท่านรักษาการเจ้าอาวาสวัดโพเย็นนะฮะ

การที่ชาวบ้านพากันเอาเสื้อแดงมาแขวนหน้าบ้านเอา
เป็นความเชื่อชาวบ้านแต่ทำแล้วสบายใจทำไปเถอะ

แต่คนจะถึงวาระสิ้นอายุไข
ก็ต้องตายเป็นธรรมดา
เป็นตามหลักของพระพุทธศาสนา
คือเกิดแก่เจ็บตาย